คุณผู้ชมมาดูสถานการณ์รถไฟชนกันเมื่อวานนี้หน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าโครมใหญ่มากหกโมงเกือบจะทุ่มนึงค่ะ
ที่สถานีรถไฟปากท่อจังหวัดราชบุรี
เป็นรถไฟโดยสารมีผู้โดยสารอยู่เต็มคันเลยนะคะ
กับรถไฟขนส่งสินค้าพุ่งชนกันอย่างจัง
มีผู้บาดเจ็บประมาณสักสามสิบกว่าคนได้
พนักงานรถไฟที่เป็นพนักงานของรถไฟโดยสารนะคะ

ตอนนี้เบื้องต้นมีการพยายามเคลียร์รางรถไฟอยู่แล้ว
เพราะว่ามันมีตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรทุกสินค้า
มันตกแล้วก็กระเด็นไปเกยอยู่บนราง
กีดขวางเส้นทางการจราจรของรถไฟนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนประมาณหกโมงสี่สิบนาที
จากเหตุการณ์นี้เนี่ยคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
เขาเห็นรถไฟที่เป็นขบวนสินค้าเจ็ดสองสองเนี่ย
พุ่งชนเข้ากับรถไฟขบวน สามสิบเจ็ดทับสี่ห้า สุไหงโกลกประดังเบซา
ซึ่งเป็นรถไฟโดยสารที่มีตู้โดยสารอยู่สิบสี่โบกี้
มีผู้โดยสารบาดเจ็บเนี่ยสามสิบสี่คนนะคะ
หนึ่งในนั้นบาดเจ็บสาหัสก็คือนายปากรมโนนันวัยสามสิบเจ็ดปี

คนนี้เนี่ยถูกชนอัดติดคาที่นั่งเลย
หลังจากทราบเรื่องนะคะการรถไฟแห่งประเทศไทย
ก็ได้สั่งการให้ชุดกู้ภัยม้าเหล็กธนบุรี
นำเครื่องจักรกลพร้อมเจ้าหน้าที่เข้ามาทำการเคลื่อนย้ายตู้โดยสาร
แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์สี่ตู้ที่กระเด็นตกลงไปกีดขวางรางเนี่ย
ออกจากพื้นที่ก็เริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะ
จนกระทั่งสามารถยกตู้คอนเทนเนอร์ออกจากรางได้หนึ่งราง
แล้วก็เปิดช่องทางการเดินรถช่องที่หนึ่งได้ตามปกติ

แต่ก็ยังคงมีขบวนรถขวางอยู่ที่รางรถไฟช่องที่สองนะคะ
ต้องทำการเคลื่อนย้ายกันต่ออีก

ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเดินรถภาคสี่เนี่ยก็บอกว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งกู้หัวรถจักรทั้งสองขบวนที่ชนกันแล้วก็พังเสียหายเนี่ยนะคะ
และมันยังจอดคาอยู่ที่รางรถไฟช่องที่สอง

คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดใช้รางรถไฟช่องที่สองได้เนี่ยประมาณวันพรุ่งนี้
สำหรับการเดินรถสายใต้ตอนนี้กำชับรถไฟทุกขบวนแล้วนะคะ
ว่าต้องวิ่งผ่านรางรถไฟช่องที่หนึ่ง
ด้วยความเร็วไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะว่ายังมีเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรที่ทำงานกู้ขบวนรถไฟอยู่ที่ช่องที่สองเนี่ย
ส่วนสาเหตุนายพงศักดิ์บอกว่าอันนี้ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะคะ
ยังต้องรอการสอบสวนของเจ้าหน้าที่อีกครั้งว่าเป็นไงมาไง
ทำไมสองขบวนมาจ๊ะกันที่รางเดียวเนี่ยนะคะ
เพราะว่าดูจากภาพแล้วคุณผู้ชมคือหน้าชนหน้าแบบนี้เลยค่ะ
ก็คือแปลว่าวิ่งมารางเดียวกันเลยแต่ว่าสวนทางกันนะคะ
ซึ่งผู้โดยสารที่โดยสารมากับรถไฟคันนี้เนี่ย
ทางการรถไฟก็ได้จัดโรงแรมให้เข้าพัก
แล้วก็มีที่สพปากท่อก็จัดพื้นที่ให้พักผ่อนด้วยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ส่วนช่วงเช้าก็มีการนำรถบัสมารับผู้โดยสารทั้งหมดเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วค่ะ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บคุณหมอให้กลับบ้านได้หมดแล้วนะคะ
เหลือนายปากรพนักงานขับรถไฟโดยสารนี่แหละที่ว่าบาดเจ็บสาหัส
ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีค่ะ
อย่างที่บอกว่าผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นรถไฟที่เป็นรถบรรทุกสินค้า
พุ่งมาชนกับรถไฟที่เป็นรถไฟขบวนโดยสาร
เลยคาดว่าน่าจะเป็นการสับรางผิด
แต่เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขามีการตรวจสอบภายใน
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะคะ